เอาล่ะในช่วงแรกนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของสัตว์ราคาแพงกันหน่อย
เป็นสัตว์ใหญ่เลยนะ ใช่ โอ้ยใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย เหรอ ใหญ่แค่ไหน
เป็นเรื่องของควายหรือว่ากระบือนี่แหละครับ โอ้โหเขาบอกว่ามันมีรูปร่างลักษณะที่โดดเด่น ค่ะ
แล้วราคาของมันนะครับสามารถเอาไปซื้อบ้านหรือผ่อนรถราคาแพงได้เลย
เท่าไหร่ ไปซื้อรถซุปเปอร์คาร์ไปผ่อนรถซุปเปอร์คาร์ได้เลย
นี่นี่แหละพ่อพันกระบือหรือว่าควายขนาดรูปร่างสูงใหญ่
น้ำหนัก หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าเบิ้มนะครับ
เป็นควายพันธุ์ไทยอายุสี่ปีน้องใบตอง ของฟาร์มแห่งนี้ในอำเภอเชียงยืน
จังหวัดมหาสารคามครับค่าตัวอยู่ที่ห้าล้านแปดแสนบาท
พี่ Oh my god ฟังไม่ผิดครับค่าตัวของเจ้าเบิ้มนะครับ
แพงกว่าค่าตัวผมเยอะเลยครับ
คุณไปเทียบกับควายที่ชื่อเจ้าเบิ้มได้ยังไง
ฉามัน ค่าตัวแพง
เจ้าของเขาบอกว่ากะจะให้ราคามันสูงกว่านี้อีกนะ
สักหกล้านหรือว่าสิบล้านบาทเนี่ยนะ
แต่ว่าต่อให้ถึงแพงขนาดนั้นเขาก็ไม่ขาย
รักและผูกพันมากแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยนะครับ
ต้องการจะเลี้ยงเอาไว้เพื่อขายนี่เลย ขายน้ำเชื้อครับ
เจ้าควายตัวเมื่อสักครู่เนี่ย ตัวที่มีเขานะคะ
ที่มีเขาเนี่ยขายน้ำเชื้อของมันเนี่ยนะครับ
ได้ชุดละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทโอ้โห แพงไหม โอ้ตาย
เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีไง ถูกต้อง
เขารูปทรงสวยงามเหมือนควายไทยเขาสวย
ผิวสวยลักษณะเขาถูกต้องแล้วก็พันธุ์ดีด้วยที่สำคัญ
โอ้โหไม่รู้เลี้ยงยังไงผิวสวยขนาดนี้
ทาคงทาครีมทำสปาหรือเปล่า
ข้อโครนบ่อย ให้เดานะ
เอาล่ะภายในงานนี้นะครับนอกจากเจ้าเบิ้มแล้วเนี่ย
ก็ยังมีอีกเพียบเลยครับมีกระบือสายพันธุ์ต่าง
ต่างคุณภาพดีเนี่ยผู้คนก็มาชมกันเพียบเลยแหละครับ
แล้วก็นอกจากเจ้าเบิ้มนะครับที่บอกว่าราคาแพงเนี่ยนะ
ยังมีอีกหนึ่งตัวเป็นพ่อพันธุ์โคบรามัน
อายุเจ็ดปีจากฟาร์มเดียวกันนี่แหละครับ
เขาชื่อว่าเจ้าตองสี่

คือเป็นพันโคบรามัน
ชื่อก็เป็นมงคลตองสี่นี่กินเรียบเลยนะ
น้ำหนักของมันครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม
เล็กกว่านิดนึงราคาก็สนุนลงมาเล็กกว่านิดนึง
ก็คือสี่ล้านบาทก็ยังแพงอยู่ดี
และนอกจากนี้ยังมีแม่พันธวายจากอำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาน้ำหนักตัวกว่าหนึ่งตัน

ก็ได้รับความสนใจจากเกษตรกรเป็นอย่างมากเช่นกันครับ
โอ้โหเห็นแล้วแต่ละตัวนี่มันรูปร่างดี
กล้ามเนื้อเป็นมัดผมว่าไม่ได้ทานย่าอย่างเดียว
น่าจะให้ทานพวกเวย์โปรตีน
แล้วก็พาไปเข้าฟิตเน็ตทำสปาด้วยนะ
คุณรู้สึกอิจฉาควายใช่ไหมคุณบอกตรงเลย
นี่ควายไม่ใช่ รูปร่างมันดีแล้วสายพันธุ์มันดี
เพราะฉะนั้นราคามันก็ต้องแพงตามไปด้วยเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ค่ะเกิด มา เห็นแบบ นี้แล้วต้องบอกว่าเกิดเป็นควายไหม
ชีวิตดีนะเกิดมาดูมีประโยชน์
นี่เห็นแบบนี้แล้วผมก็มีคำถามเลย ว่า
ควายที่ใหญ่เมื่อสักครู่นี้ก็ว่าใหญ่แล้วนะ
แต่ว่ามันมีควายที่ใหญ่กว่านี้อีกรู้ไหมควายอะไร
ควายอะไรควายอะไรใหญ่กว่านี้เหรอ?
กว่าเจ้าตัวเมื่อกี้อีก ชุบแป้งทอด เฉลยเลยไหม
มันพองมันพองแล้วมันก็จะใหญ่กว่า
เขาไม่แร่ก่อนเหรอ ก่อนที่จะชุบแป้งทอดเขาก็ต้องแร่เป็นชิ้น

กระทะที่ทอดควายชุบแป้งทอดนั่นแหละค่ะ
มันต้องใส่ควายได้มันต้องใหญ่กว่าควาย